คุณผู้ชมครับเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นสี่คนนะครับ

ก็คือคนที่ถ่ายคลิปแล้วไปลงในยูทูป

ให้คนมาดูเอายอดวิวยอดไลค์
มีสปอนเซอร์มาลงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย

เขาบอกว่าเขาขอทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น

ตามกฎหมายตามกฎกศธชก็ต้องปิดบังใบหน้าไว้ก่อน

คลิปเคลิบเต็มไปหมดนะฮะเห็นหน้าชัดเจน

ใช่ ต่างประเทศเขาไม่ได้ทำแบบนี้ไง
ต่างประเทศเขาทำในพื้นที่บ้านของเขา
หลังบ้านในบ้านไม่ได้เป็นที่สาธารณะ

มีคนถ่ายมีคนทำอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเกิดขึ้นแล้วก็ถูกแชร์ไปในสังคมออนไลน์

ยังให้ไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อหรือว่าโพสต์ในคลิปของตัวเอง
โพสต์ในเฟซบุ๊คของตัวเองบอก

ผมทำแล้วผมก็รู้สึกว่ารู้สึกมันสบายใจดี

ก็ไม่เห็นมีใครว่าผมเลยผมปีนขึ้นรถเขาไม่เห็นเขาว่าอะไรผมเลย

เออใครจะไปว่าทันนะ

ไม่ได้ดูสายตาเขาเลยว่าเขารู้สึกยังไง
เพียงแต่เขาไม่ได้เอ่ยเป็นคำพูดออกมาเท่านั้นเอง
เมื่อวานนี้ทางเขตพื้นที่ต่างก็บอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาผิดตรงไหนอะไรยังไงเหมือนกันนะตามข้อกฎหมาย

แล้วมันก็ยังไม่ได้มีอะไรเสียหายถึงขนาดนั้น
จะว่าอนาจารย์ทำกับต้นไม้ก็ไม่รู้มันอนาจารย์ยังไง
แต่ล่าสุดครับตำรวจบอกต้องเอาผิดครับ

วันนี้ตำรวจสืบสวนสนทองหล่อ
นำกำลังไปควบคุมตัววัยรุ่นสามในสี่คนของกลุ่มนี้
ที่ไปถ่ายคลิปป่วนเมือง
แสดงพฤติกรรมต่างนานาอย่างที่ท่านทราบอยู่แล้วนะครับ
มันมีท้องที่เกิดเหตุอยู่สองสอนอด้วยกัน
ก็คือสนทองหล่อกับสนลุมพินีนะครับ
ไปจับได้ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่บ้านพัก
ก็ควบคุมตัวมาสอบสวนมาดำเนินคดีที่สอนอทองหล่อ
โดยได้แจ้งข้อหา เบื้องต้นเนี่ยนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตรที่มาดูแลคดีบอกว่า
เข้าข่ายความผิดก็คือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญ
ส่วนข้อหาอื่นถ้าจะเพิ่มเติมอีก
เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมหรือไม่
โดยเฉพาะเรื่องการทำให้เสียทรัพย์ อย่างเช่นรถ
ถ้าเจ้าของรถเห็นแล้วจะมาแจ้งความเพิ่มก็มาได้
ภูมิกับการสอนอทองหล่อบอกว่าการดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
แบ่งเป็นสองท้องที่คือสนทองหล่อกับสนลุมพินี
สอนอทองหล่อก็คือจุดของถนนอโศกนะฮะ
ที่ไป ทำอนาจารย์กับต้นไม้ ไม่รู้จะไปทำทำไม
นีอโศกนะฮะ อย่างน้องสองคนที่คุณแม่เขามาด้วยเนี่ยเขาก็รู้สึกสำนึกผิด
ทำให้แม่เดือดร้อนและเงินทองครอบครัวเขาก็ฐานะ
ไม่ใช่ร่ำรวยอะไรมากมาย

ท้องที่ลุมพินีชื่อสุพจน์เนี่ยรู้สึกเขาจะชอบ
อย่างนี้เขาบอกมีแรงใจมาจากอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ยนตร์เรื่องอะไรนะฮะ นั่นแหละครับ
คือคนน้องคนคนที่จะไปลุมพินีเนี่ย
ซึ่งในส่วนนั้นก็เดี๋ยวต้องไปถามที่ดุลพินิจ
นะครับ แล้วเขาจะไปลุมพินีวันนี้เลยไหมคะ
ไปวันนี้เลยสายสืบลุมพินีเขามารออยู่แล้วครับ
ส่วนคนที่จะมาแจ้งความเนี่ยเขาจะไม่มาแจ้งเป็นความผิดต่อส่วนตัว
เนี่ย พนักงานเป็นความผิดต่อส่วนตัว
ตอนนี้เจ้าของรถเขาต้องมาแจ้งความ
เราไม่สามารถไปบังคับใครได้
นะมันเป็นสิทธิเสรีภาพแต่ละคน

ในส่วนของผมเนี่ยน้องที่ว่าผู้ปกครองเขาพามา
เขาแค่วิ่งกระโดดข้ามต้นไม้กระโดดอะไรเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นส่วน
ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนรำคาญได้เขาเดินไปเดินมาเนี่ยกระโดดผ่านเข้าไปเขาก็เอ๊ะอะไร ก็พฤติกรรมแต่ละคนเขาก็ต่างกัน ครับ
แล้วแต่บ้างก็เริ่มสำนึกผิดแล้ว

ใช่ไงมาไล่เรียงดูกันเลยค่ะ
ว่ากลุ่มโอสเลสกลุ่มนี้ค่ะเขาทำอะไรกันเอาไว้บ้าง
อันนี้คลิปแรกเลยนะคะเขาก็เนี่ยทำอนาจารย์กับต้นไม้ที่ตัดแต่งเป็นรูปกวาง
นี่คือริมถนนคือเกาะกลางถนนกลางเมืองอะแล้วก็หันมายิ้มแบบมีความสุข
เขาทำกันมาแบบนี้เป็นปีแล้วนะถ่ายคลิปอะไรแบบนี้
อะถัดมานะคะเป็นสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มนี้ เอาหัวไปทิ่มชักโครก
ทำทำไม เนี่ยทำทำไม ให้เห็นว่าแผลงไงเห็นว่าพี่เล่น
พิเรนแบบนี้เราทำได้ ให้สนุกให้สนุกแต่มันมันไม่ใช่ไง
นะคะ อะก็มีอีกนะคะไปป่วนบนบันไดเลื่อนนะคะ นี่
อันนี้เดือดร้อนรำคาญจริงจริงครับห้างดังคนเยอะเขาก็เนี่ย
ขึ้นลงบันไดเลื่อนกันเนี่ยคุณไปนอนเกลือกกลิ้งอยู่แบบนี้ค่ะ
นอนยาวไปเลย กางร่ม กาง ร่ม คนก็ตกใจอะแล้วอันนี้เป็นบันไดเลื่อนเขาแบบ
เป็นแบบยาวมากอะข้ามหลายชั้นอะเนี่ยอันนี้ห้างดัง
แถวแถวอโศกอืมแล้วก็มีอีกนะคะไปยืนบนราวบันไดนะคะ
อันนี้สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอโศกนะคะแล้วก็ลื่นถลายลงมานี่
นี่มาเลยจากด้านบนเหมือนเล่นสไลเดอร์เนี่ยอืม
เพื่อโชว์ให้คนเห็น ปีนไปบนหลังคาสถานีอะไรก็มีค่ะ ครับ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย กระโดด ปีนขึ้นไป
เนี่ยคนนี้แหละที่บอกว่าผมทำแล้วมีความสุข
ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ได้รู้สึกว่าชาวบ้านจะเดือดร้อนอะไร
ก็มีใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวไปอยู่ริมพุ่มไม้ก็มีนะฮะ
แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนกระโดดถีบแล้วก็ล้มไปทั้งคู่เนี่ย

คือมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอกเพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาทำอะไรที่มันดูแบบคนอื่นไม่ทำอะ
แต่มันมันเป็นที่สาธารณะนะครับ
แล้วก็ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือ
กระโดดวิ่งขึ้นไปบนกระโปรงหน้ารถ
แล้วก็ปีนขึ้นหลังคาของรถที่จอดติดไฟแดงอยู่
อันนี้แยกอโศกนะฮะแยกอโศกมนตรีนะครับ
คือไหว้เว้ยอะไรก่อนอะ
แต่ว่าก็ข้ามเข้าไปนะครับ

เกี่ยวกับผมคือพวกผมเนี่ยทำแบบถูกต้องไม่ไปก่อความเดือดร้อนรำคาญ
พวกนี้มันเป็นพวกที่แบบเคยเตือนแล้ว
ถึงขั้นไปกล่าวหาพาดพิงอะไรบอกว่า
มีบางคนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรด้วยก็มีเนี่ย

ไม่ควรจะทำอะไรพิเลนขนาดนี้นะคะเดือดร้อนคนอื่นเขาครับ